มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมค่ะช่วงนี้อากาศมันร้อนมากจริงจริง
ปฏิเสธไม่ได้หลายคนก็ลงเล่นในแม่น้ำบ้างที่เป็นแหล่งน้ำใกล้บ้านนะคะ
เพื่อจะคลายร้อนสามแม่ลูกสามแม่ลูกที่นครพนมค่ะ
ลงเล่นที่แม่น้ำโขงหวังจะคลายร้อนแต่ว่าไปตกร่องน้ำลึกเข้า
สุดท้ายจมหายไปทั้งสามคนเจอศพช่วงเย็นเมื่อวาน
แล้วก็เช้าวันนี้รวมกันครบสามคนแม่ลูกเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือนรขเขตนครพนม
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำอรไทย
กู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนมเร่งระดมค้นหาร่างผู้เสียชีวิตที่จมน้ำโขงไปสามรายนะคะ
โดยผู้สูญหายก็คือนางบันทิตาพรพร้อมธนรัฐวัยห้าสิบเอ็ดปีเป็นแม่ค้าค่ะ
แล้วก็มีลูกชายสองคนคือนายนัทวัฒน์พร้อมธนรัฐวัยยี่สิบสี่ปี
และเด็กชายบรรณวิทย์พร้อมธนรัฐวัยสิบขวบนะคะ
โดยสามคนนี้เขาลงเล่นน้ำกันที่บริเวณหาดทรายกลางน้ำโขง
พื้นที่บ้านดอนแพงในอำเภอบ้านแพงตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะคะ
จนกระทั่งตกลงไปในร่องน้ำลึกแล้วก็มีการงมหาร่างกัน
ร่างของนางบันทิตาพรถูกพบตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้วค่ะ
ส่วนเช้าวันนี้มีการระดมค้นหาอีกรอบถึงพบศพเด็กชายบรรณวิทย์และนายณัฐวัฒน์ลูกชายทั้งสองคนนะคะ
สอบถามนางสาวอิสราแสงอรุณหลานที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยตัวเธอแล้วก็ญาติญาติรวมถึงครอบครัวผู้ตายเกือบสิบคน
พากันลงเล่นน้ำโขงคลายร้อนแล้วก็งมหอยมาทำอาหารค่ะ
ทีนี้จังหวะเกิดเหตุคือเธอกับน้องชายคนเล็กเนี่ยพลัดตกลงไปในร่องน้ำลึก

นางบันทิตาพรนะคะก็รีบกระโดดลงมาช่วยพร้อมกับนายนัทวัฒน์ลูกชายคนโต
พอลงมาช่วยเนี่ยตัวนางสาวอิสราพอจะว่ายน้ำเป็น

แต่กลายเป็นว่าสามแม่ลูกจมหายไปหมดเลยค่ะ ทีแรกนะแกผลักผลักหนูกับน้องขึ้นมาแล้วแต่น้องมัน มันก็เด็กเนาะมันก็เลยแบบจะไปเกาะแม่แต่หนูตัวคนเดียว
จมลงไปนั่นแหละ แต่หนูขึ้นมาได้คือหนูก็พยายามลอยตัว แต่น้องกับแม่กับพี่นัทก็คือ ไหลไปแถวกลางน้ำแล้วอะ ใช่ มันก็เลยแบบช่วยไม่ทันหนูก็ต้องช่วยตัวเองก่อนนะ โอ้ไหลไปแล้ว
ไม่งั้นหนูก็ต้องจมลงไปกับเขาด้วย
ชาวบ้านหลายคนก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้นนะคะ
เพราะว่าน้ำโขงเนี่ยปกติมันเป็นพื้นที่หาดทรายกว้างหลังน้ำลดนะคะ
ก็เลยไม่คิดว่าจะมีร่องน้ำลึกอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำนะคะว่าทุกครั้งที่ลงเล่นน้ำจะคลายร้อนหรืออะไรก็ตาม
ให้ใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งค่ะ
แล้วแหล่งน้ำธรรมชาติน้ำโขงนี่คือมันกำหนดความลึกตื้นไม่ได้ด้วย